พูดถึงเรื่องของการเข้าวัดทำบุญแล้วแบบนี้
น้องใบตองพาผมไปทำบุญที่ไหนดี
ฉันพาไปที่แรกก่อนเลยนะคะเราจะพาไปทำพิธีบวชป่า
สืบชะตาต้นน้ำขุนน้ำบ่อทราย
เป็นพิธีที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณของชาวล้านนาค่ะ
แต่ที่เราจะพาไปครั้งนี้ไปที่จังหวัดพยาวนั่นเอง
โดยชาวบ้านรวมไปถึงพระสงฆ์เขามารวมตัวกัน
เพื่อทำพิธีสืบชะตาแบบล้านนา
บริเวณต้นน้ำต้นน้ำขุนน้ำบ่อทรายนะฮะ

เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วม

รวมทั้งแหล่งต้นน้ำให้คงอยู่สืบไปนั่นเองค่ะ

ขุนน้ำซึมบ่อบ่อทรายเนี่ยนะคะ
ที่อยู่ในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าเวียงลอ

ทุกปีที่ผ่านมาจะมีความอุดมสมบูรณ์มาก
มีน้ำผุดออกมาจากบริเวณกลางภูเขาโดยตลอดเลยค่ะ
หล่อเลี้ยงชาวบ้านในพื้นที่มาเป็นเวลายาวนานแล้ว
และที่ผ่านมาได้เกิดการถูกลักลอบ
ตัดไม้ทำลายป่าขึ้นน่าเจ็บใจนะคุณ

ในชุมชนเนี่ยคนในชุมชนเขาต้องเข้ามา
ทำการเฝ้าระวังปัญหาต่าง
รวมทั้งมีการฟื้นฟูป่า
ให้มันกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ดังเดิม
ชาวบ้านก็เลยร่วมกันที่จะทำการอนุรักษ์
ผืนป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์
โดยมีการจัดทำพิธีสืบชะตาบวชป่าขึ้นมานั่นเองนะคะ
ซึ่งเป็นพิธีแบบโบราณแล้วค่ะ
ก็จะมีการฟ้อนรำด้วยแบบที่เราเห็นกันนี่นะคะ
ก็ทำให้เยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ย
หันมาสนใจดูแลอนุรักษ์พื้นป่า
ที่เป็นแบบว่าแหล่งต้นน้ำในหมู่บ้านในชุมชน
เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่จะหล่อเลี้ยงคนในชุมชน
ให้มีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะ

เราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่อย่างเดียวไม่ได้นะ
เรื่องของการดูแลป้องกันป่านะครับ
ส่วนรวมแล้วก็ชุมชนต้องมีส่วนร่วมกัน
ในการดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ